ไปดูปฏิบัติการล้อมจับหน่อยดีกว่า

ทหารเรือเจ้าหน้าที่กู้ภัย

ล้อมจับตัวอะไรไปดูค่ะ
ค่อยหาคุณเข้าป่าก่อน

ต้องเข้าป่าเพราะว่าจะต้องปฏิบัติการแบบลับ

จับอะไรกันแน่โอ๊ย ตัวอะไรกันแน่ มาแล้ว

เป็นบ้านพักค่าราชการกองเรือยุทธการ
อำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรี

โรจนธรรมสถานสัตหีบค่ะ

ตัวนี้หน่อยมันออกอารวาส

เจ้าหน้าที่มาถึงก็นำอุปกรณ์จับสัตว์มาเลยนะคะ
ความยาวของตัวมันสองเมตรกว่า
ได้มั้งคุณแล้วดูค่อนข้างจะตัวใหญ่

ต้องใช้อุปกรณ์ที่เป็นชนิดแบบห่วงเชือก

ถึงจะสามารถจับกลุ่มได้แล้วมัดเลยค่ะ

เรียกว่ามัดเท้าดีกว่าเท้าหน้าเท้าหลังดีกว่าน้องใบตอง

พยายามอุ้มขึ้นรถกระบะไปตัวใหญ่นะมันตัวใหญ่

ต้องหิ้วหางคนหนึ่งหัวคนเห็นไหมประคองกันไปอย่างนี้สามคนนะคะพยุงไปคนเดียวเอาไม่อยู่
ชาติไงใช่ไหมแต่อย่างนี้ค่ะ

เขาก็บอกก่อนไปขออีกสักนิดได้ไหม

ดูบริเวณหลังของน้องหน่อยสิ

ก็เป็นลวดลายตัวเงินตัวทองปกติ
ใช่ไหมล่ะมันก็ปรากฏลายอะ
แต่บางคนเขาก็บอกว่าลายนี่แหละ
ที่มันทำให้จินตนาการความคิดไปได้ตีความหมายไปได้
คุณชนะดูดิขนลุกนะ
เฮ้ยลวดลายคล้ายเลยคุณชิสา
ไม่ใช่ขนลุก ให้ดูลวดลาย คุณ
คะ มองอะไรอะมองได้คิดเลยคิดได้แต่ อย่าคิดไปเอง เลขอะไร นะครับ ใช่ไหม โอ้โหอันนี้ยากนะ

นาดนี้ก็ได้คือเอาเป็นว่าตัวเงินตัวทองมา
ดีแล้วที่เรียกกู้ภัยมาจับแต่เรื่องของโชคลาภความเชื่อ
ตอนนี้ขนลุกมาก ไม่เอาแล้วไม่เอา
ไปดูเราได้ไหม